การโหวตในสภา ว่าทุกคนเนี่ยเป็นยังไงอภิปรายไม่ไว้วางใจไว้วางใจกันแค่ไหน อ่า
อยากรู้ใครได้คะแนนไว้วางใจมากที่สุด เดี๋ยวสรุปก่อนว่าคือทุกคนได้ไปต่อ
เอาไปต่อ นะคะ ทุกคนได้ไปต่อแต่คนที่ได้คะแนนเสียงไว้วางใจมากที่สุด
พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ โอ้โหเป็นไปตามความคาดหมายของหลายๆคน
ค่ะทีนี้มาดูรายละเอียดกันหน่อยดีกว่าว่าได้คะแนนเสียงกันยังไงบ้างเนี่ยนะคะ
สภาพผู้แทนรัศดรมีสมาชิกทั้งหมด สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คนค่ะ
ในการลงมติต้องได้เสียงไว้วางใจเกินกึ่งหนึ่งนะคะ
ก็คือต้องได้สองร้อยสามสิบเก้าเสียงซึ่งที่ประชุมลงมติไว้วางใจให้ทั้งสิบเอ็ดคนทำหน้าที่ต่อค่ะ
พลเอกประยุทธ์นายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ได้รับคะแนนเสียงไว้วางใจ สองร้อยห้าสิบหก เสียง ไม่ไว้วางใจ สองร้อยหก เสียง ค่ะ
งดออกเสียงไปเก้าเสียงค่ะเนี่ยค่ะ ส่วนพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
ได้รับคะแนนเสียงไว้วางใจมากที่สุดเลยค่ะ สองร้อยหกสิบแปด เสียง
ไม่ไว้วางใจ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม เสียง และงดออกเสียงไป สิบเอ็ด เสียงนะคะ ค่ะ
พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้รับคะแนนเสียงไว้วางใจ สองร้อยสี่สิบห้า เสียง
ไม่ไว้วางใจ สองร้อยสิบสอง เสียง และงดออกเสียงอีก สิบสาม เสียงค่ะ
ส่วนนายชัยวุฒนาคมานุสรณ์นะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
ได้รับคะแนนเสียงไว้วางใจ สองร้อยสี่สิบเก้า เสียง ไม่ไว้วางใจ สองร้อยห้า เสียง
และงดออกเสียงไปสิบแปดเสียง นายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง
ได้รับคะแนนเสียงไว้วางใจ สองร้อยสี่สิบเก้า เสียง ไม่ไว้วางใจ สองร้อยสี่ เสียง
และงดออกเสียงไปสิบแปดเสียง นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ค่ะ
ได้รับคะแนนเสียงไว้วางใจ สองร้อยสี่สิบสาม ไม่ไว้วางใจ สองร้อยแปด เสียง
และงดออกเสียงไปยี่สิบเสียงค่ะ ค่ะอะทีนี้ไปดูฝั่งทางด้านรัฐมนตรีของพรรคภูมิใจไทยกันหน่อยไหมคะ
คุณผู้ชมน่าจะอยากทราบคุณอนุทินชาญวิรากูลค่ะ
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ได้รับคะแนนเสียงไว้วางใจใน สองร้อยหกสิบสี่ นะคะ
ส่วนไม่ไว้วางใจเนี่ยสองร้อยห้า งดออกเสียงเนี่ยก็สามเสียงค่ะ
ส่วนทางด้านของคุณศักดิ์สยามชิดชอบล่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมค่ะ
ไว้วางใจสองร้อยหกสิบสองไม่ไว้วางใจเนี่ยสองร้อยห้า
งดออกเสียงห้าค่ะ อ่าทีนี้รัฐมนตรีในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์นะคะ
ก็คือคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เนี่ย
ได้รับคะแนนเสียงไว้วางใจน้อยที่สุดก็คือ สองร้อยสี่สิบเอ็ด เสียง
ไม่ไว้วางใจ สองร้อยเจ็ด เสียง และงดออกเสียงอีก ยี่สิบสาม เสียงเนี่ยค่ะ
ส่วนนายจุติไกรฤกษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ได้รับคะแนนเสียงไว้วางใจ สองร้อยสี่สิบสี่ เสียง ไม่ไว้วางใจ สองร้อยเก้า เสียง
งดออกเสียงไป สิบเจ็ด เสียงค่ะ ส่วนนายนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ค่ะ
ได้รับคะแนนเสียงไว้วางใจ สองร้อยสี่สิบหก เสียง ไม่ไว้วางใจ สองร้อยหก เสียง
และงดออกเสียงไปยี่สิบเสียงนะคะ ค่ะ เป็นผลโหวตทั้งหมดนะคะเนี่ย
อันนี้ในสภานะคะ อย่างนี้คุณผู้ชมกับพี่ปอยอยากไปดูไหมคะใช่ค่ะในสภาค่ะ
ว่าผลการโหวตแบบคู่ขนานจากกลุ่มประชาชนที่มีกลุ่มนักวิชาการสี่สถาบันแล้วก็ยังมีสถานีโทรทัศน์นะคะ
สี่ช่องร่วมกันจัดทำขึ้นนะคะในโครงการนี้ ลงมติเสียงประชาชนไว้วางใจหรือไม่ไว้วางใจนายกนะคะ
และรัฐมนตรี สิบเอ็ด คนเป็นยังไงค่ะ แล้วก็มีหนึ่งในช่องของเราคือไทยรัฐทีวีเนี่ยร่วมด้วยนะคะ
อะก็มีการให้คุณผู้ชมได้โหวตด้วยการสแกน คิว อาร์ Code กันไปแล้ว ปิดการลงมติไปตอน สิบเอ็ดนาฬิกาที่ผ่านมานะคะ
มีผู้ที่เข้าร่วมโหวตทั้งหมด ห้าแสนสองหมื่นสี่พันแปดร้อยหก นะคะ ก็เท่ากับว่า หก คนเนี่ย ห้าแสนสองหมื่นสี่พันแปดร้อยหก คน
เป็นการโหวตแบบไม่สำเร็จก็เป็นเหมือนลักษณะการโหวตผิดบัตรเสียนะคะ หก พันแปดร้อยเจ็ดสิบหก ค่ะ
มาจากคนไทย หนึ่งร้อยห้า ประเทศทั่วโลกเลยนะคะเพราะเดี๋ยวนี้การทำออนไลน์มันทำได้ทั่วโลกแล้ว
อ่านี่แหละค่ะก็ต้องบอกว่าผลโหวตนี้ส่งเสริมให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมทางการเมืองนะคะ
แม้ว่ามันจะไม่มีผลทางกฎหมายแล้วก็ไม่ได้มีผลการลงมติในสภา
ก็ไม่ได้มีผลอะไรก็ตามแต่ว่ามันก็เป็นเหมือนการสะท้อนเสียงของประชาชนมาอีกฝั่งหนึ่งนั่นเอง
ค่ะโดยพลเอกประยุทธ์นะคะ นายกรัฐมนตรีของเรา
คุณผู้ชมลองดูภาพหน้าจอนี่คือผลโหวตคู่ขนานนะคะรัฐมนตรีนะคะ
ว่าการกระทรวงกลาโหมหรือท่านนายกเนี่ยก็ได้รับคะแนนเสียงไว้วางใจ สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ
ที่เหลือ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่ไว้วางใจนะคะอันนี้จากภาคการโหวตแบบคู่ขนานของประชาชน
เช่นเดียวกับทางด้านของพลเอกประวิตรค่ะ แล้วก็ทางด้านของนายชัยวุฒิ นายสันติ นายอนุทิน นายศักดิ์สยาม
คุณจุรินนะคะนายจุรินหรือนายนิพนธ์ก็ออกมาในลักษณะใกล้ เคียง ก็คือไว้ วางใจแค่ สามเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะก็คือจะมาที่ สามเปอร์เซ็นต์ นี่แหละไม่ไว้วางใจ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ
เก้าสิบเจ็ด อันนี้คือแปดคนแรก อะ ใช่ นี่แปดท่านแรกนะอะอีกสามท่านไปดูกันหน่อย
ส่วนรัฐมนตรีสามขั้น เอาจริงๆก็เพิ่มมาอีกหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะ นะ เพราะว่า เพิ่ม หน่อยหนึ่ง
แปดท่านนั้นเนี่ยไว้วางใจ สามเปอร์เซ็นต์ สามท่านนี้เพิ่มมาอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็นไว้วางใจ สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ
ประกอบด้วยใครกันบ้างพลเอกอนุพงศ์ค่ะ แล้วก็นายสุชาติแล้วก็คุณจุตินั่นเองนะคะ
ได้รับคะแนนไว้วางใจอย่างที่บอกไปตามนี้เลยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็สี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้น
ส่วนคะแนนที่ไม่ไว้วางใจก็ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะอะนี่จากผลโหวตประมาณ ห้าแสน กว่าคนนะ
ใช่ ทีนี้มาดูก็ยังคงมีความเคลื่อนไหวทางการเมืองเพราะว่าทางสสพรรคก้าวไกล อืม
แต่งชุดดำเลย แล้วเอาดอกไม้จันทร์ไปวางตรงป้ายนายกรัฐมนตรีนั่ง
นายกรัฐมนตรีเองก็บอกว่าขอบคุณทุกคะแนนและนี่แหละคือระบอบประชาธิปไตยนะคะ
เลยนะคะหลังจากที่ ช่วงที่มีการลงมติเนี่ยค่ะท่านนายกเนี่ยนะคะ
นั่งแบบนี้นะคะสีหน้าเรียบเฉยพอประธานขานคะแนนค่ะ
ท่านก็นั่งเท้าคาง ลุ้นผลการลงมตินะคะ
อะส่วนนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
ซึ่งได้รับคะแนนเสียงไว้วางใจน้อยที่สุดก็สีหน้าเรียบเฉยเหมือนกัน
รับผลลงมติที่ออกมานะคะซึ่งหลังจากลงมติเสร็จสิ้น
นายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์กับสื่อค่ะ บอกว่าขอบคุณทุกคะแนนเสียงที่โหวตให้รัฐบาล
คำแนะนำต่างในการอภิปรายที่เป็นประโยชน์ก็จะปรับวิธีการทำงานนะคะ
ตามนั้นพร้อมขอบคุณพรรคร่วมรัฐบาลโดยระบุว่านี่แหละคือระบอบประชาธิปไตยค่ะ

วันนี้เขาแต่งชุดดำทั้งพักเลยนะมาร่วมโหวตนะคะ
ไงถุงดอกไม้จันทร์ อา ใช่แล้ว คือคุณอมรัตน์นี่เขาเตรียมมาจากบ้านนะคะ
เอาไปวางไว้บนที่นั่งของท่านนายกอะค่ะดูสินี่นี่นี่นี่
เอาเดินไปวางกันแบบนี้ค่ะทีละท่านทีละท่านทีละท่านนะคะ
เพื่อแสดงออกต่อผลการลงมติที่เกิดขึ้นนะคะ ส่วนพรรคเพื่อไทยก็นำทีมพรรคฝ่ายค้าน
แถลงค่ะ ผิดหวังผลโหวตกับมติ นะคะในครั้งนี้แล้วก็บอกว่า
สวนทางกับความต้องการของประชาชนด้วยค่ะ ทีนี้มาดูทางนางสาวการกนิษฐ์แห้วสันตติ
เฟซบุ๊กค่ะ เปิดเผยถึงเหตุผลที่ลงมติไว้วางใจให้กับนายชัยวุฒินะคะ
รัฐมนตรี ดี เอส หลัง ถูกฝ่ายค้านอภิปรายเรื่องปัญหาในครอบครัว ค่ะ
ซึ่งผิดจริยธรรมอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยนะคะเธอบอกว่ายอมรับว่าคิดอยู่นาน
แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้ด้วย
ส่วนกรณีค่ะที่มีแชทไลน์ภาพสลิปโอนเงิน
เนี่ยเป็นเขาเรียกอะไรอะเป็นเรื่องที่หลายคนให้ความสนใจ
เป็นสลิปโอนเงินหลักแสนให้กับหกหัวหน้าพักเล็ก
และมีใบรับเงินประจำเดือนพร้อมลายเซ็นชื่อไว้อย่างชัดเจนหลุดว่อนสภา
จนต่อมานายพิเชษสถิรัชวานแกนนำกลุ่ม สิบหก สสพรรคเล็กออกมาบอกว่า
อันนี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วนะคะ
ที่มูลนิธิป่ารอยต่อของพลเอกประวิตร
วันนี้พลเอกประวิตรเลยออกมาปฏิเสธเรื่องนี้บอกว่าผมไม่รู้ผมไม่เกี่ยว
ต้องไปถามคนนั้น เอ้าคนนั้นคนไหนเอาฟังเสียงพลเอกประวิตรหน่อยนะคะ
อ่าท่านก็ คนนั้นคนไหนคน นี้คนไหนไม่รู้ นะคะ ค่ะ เออ ไม่รู้

ท่านพลเอกประวิทย์ก็พูดแค่นั้นนะคะ
ก็เป็นเรื่องที่มีการเอามาเปิดเผยกัน
คนดูติดตามกันในสภาก็เดือดเดือดขึ้นมาเหมือนกันนะบรรยากาศนะคะ
เอาจริงการลงมติครั้งนี้ในสภาก็เดือดกันมาตลอดหลายวันนะคะ
จนเอาเป็นว่าทุกท่านได้ไปต่อค่ะนะคะ